ไปดูความคืบหน้าเหตุสลดที่จังหวัดตรังนะครับ
หลังจากที่มีการไปพบศพแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพัก

แล้วสภาพศพเนี่ยก็ในมือของลูกชายเนี่ยไปนั่งอยู่ข้างกำแพงแล้วก็ในมือเนี่ยกำปืนอยู่

เป็นการฆาตกรรมจัดฉากว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
หรือมีคนมาทำหรือว่าลูกชายเขาเครียดแล้วก่อเหตุขึ้นมา

แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาสรุปว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การฆาตกรรม
เพราะไม่มีแรงจูงใจตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ไม่มีคนเข้าออกในวันที่เกิดเหตุ

ในสวนสาธารณะพรุชีตำบล โคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ก็ไปเจอศพแม่อายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้จัดการธนาคารอยู่บนเตียง
แล้วก็มีผ้าห่มคลุมเอาไว้เลือดเต็มพื้นเลย
ที่ ข้างกันก็มีศพลูกสาวอายุสิบสี่ปีครับ
ที่มุมห้องมีศพลูกชายอายุสิบหกปีนั่งพิงกำแพงแล้วก็มือขวากำปืนจุดสามแปดอยู่
แพทย์ชนสูตรบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ร่างของแม่มีแบบแผลถูกยิงเข้าที่อกซ้ายเลยหนึ่งนัดไหล่ซ้ายหนึ่งนัด
ลูกสาวโดนยิงไปสามนัดที่กกหูซ้ายลำคอแล้วก็หน้าท้อง

ผู้เป็นแม่ทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารที่ตรัง
จริงวันที่เกิดเหตุรุ่งเช้าแม่ต้องไปประชุม
แต่ไม่เดินทางไปลูกน้องโทรมาหาก็ไม่รับสาย
ร้อนใจครับเดินทางมาหาถึงบ้านเรียกก็ไม่มีคนตอบ
ตัดสินใจเข้าไปดูในบ้านโอ้โหไปเจอในห้องนอนนี่ทั้งสามศพ เรียงกันเลย
ฝ่ายสืบสวนได้เข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
ปรากฏว่าช่วงคืนที่เกิดเหตุเนี่ยนะตามที่เพื่อนบ้านบอกว่า
ประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็ไปย้อนดูภาพ
ก่อนหลังเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าออกบ้านเลย
จนกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็มีคนตายอยู่ในบ้าน
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกสานิทพลเพชรผู้กำกับการสพเมืองตรังบอกว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากปัญหาในครอบครัว
ญาติเองสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมจัดฉากหรือเปล่า
ตำรวจสอบสวนอย่างละเอียดแล้วไม่พบเชื่อมโยงเหตุการณ์ฆาตกรรมใด
มันกำลังนิยมในหมู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันว่ามันเป็นแรงจูงใจหรือเปล่า
ที่ทำให้ลูกชายเรียนแบบพฤติกรรมในเกม

วันที่เกิดเหตุพ่อเองก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย
ส่วนศพของสามแม่ลูกนี้ส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลสงขรานครินทร์แล้ว
โดยศพนี้จะมาถึงที่วัดควรนาแคร์ประมาณสี่โมงเย็น

ขณะที่พลตำรวจตรีถาวรแวงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังก็บอกว่า
แม้ญาติจะไม่ติดใจสาเหตุการตายแล้วก็ตาม
แต่ว่าทางคดีต้องชนสูตรให้มันละเอียด
เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะฮะ
สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่มีก่อนจะสรุปสำนวนคดีต่อไปนะครับ
เบื้องต้นก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการฆาตกรรมนะฮะ